ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้หน่อยสั่งซื้อของออนไลน์ต้องระวังจริง

ต้องระวังจริงแล้วคนที่เจอเข้าไปรายล่าสุด
ทุกผู้ชมครับเธอนี่สุดช้ำเลยนะครับเพราะว่าเธอพิการอยู่แล้วนะฮะ
นี่มาโรงพักกับลูกสาวลูกสาวอายุเพิ่งสิบขวบนะครับ
มาแจ้งความสพเมืองอุดรธานีฮะ
แจ้งความบอกว่าสั่งซื้อรถจักรยานยนต์เป็นจักรยานไฟฟ้า
เงินจ่ายเรียบร้อยแต่ไม่ได้ของ

เป็นสลิปการโอนเงินนะหลักฐานการไลน์ติดต่อกับผู้ขาย
คุณแรมจันทร์บอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนะ
บอกราคาเนี่ยลดล้างสต๊อกก็เลยทักไปคุยด้วย
ก็เห็นจักรยานไฟฟ้าเป็นแบบสามล้อนะฮะ
สำหรับผู้พิการเนี่ยเธอก็อยากจะได้
ราคาประมาณพันสองถึงสองพัน ก็ส่งข้อความพูดคุยกัน
ตอนนั้นเนี่ยจะสั่งของออนไลน์แล้วนะก็
คือเธอบอกเธอก็เคยสั่งของออนไลน์เนี่ยฮะ
เธอพิการอย่างนี้นะฮะก็ได้รับของทุกครั้ง
ก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหานะ มั่นใจเสร็จโอนเงินไปซื้อจักรยานไฟฟ้าคันหนึ่งสองพันบาท
เป็นเงินที่จะเอาไว้ลงทุนค้าขายขายอาหารด้วย
มีข้อความส่งกลับมาจากคนขายบอก
เอาคันนี้ไหมแบบสี่ล้อไปเลยราคาสามพัน
แต่เธอบอกไม่เป็นไรไม่เอาเอาคันนี้ก็พอสามล้อนี่แหละสองพันนี่แหละ
ยังไงส่งมาให้เรียบร้อยก็แล้วกันนัดส่งวันเสาร์ รอจนวันอาทิตย์ไม่มาฮะ
เมื่อวานวันจันทร์ก็ไม่มาครับค่ะวันนี้วันอังคารต้องไปแจ้งความครับท่านผู้ชมครับ

เงินของเงินไว้ซื้อของกินนะจ๊ะก็ช่วงโควิดเนาะก็เก็บไว้
ก็เลยคิดว่าเออมันมีตัวนี้มาเผื่อมันจะมันถูกเผื่อได้อะไรอย่างนี้ก็เลยซื้อค่ะ
มันก็ดูเหมือนถูกเนอะ แต่พอสั่งแล้วมันก็ไม่ได้
นี่ฮะคุณแรมจันทร์นี่ประสบอุบัติเหตุตั้งแต่อายุสองขวบนะฮะ
สะโพกซ้ายนี่หลุดขาซ้ายก็เลยลีบไม่มีแรงก็ต้องนั่งวิวแชร์มาตลอดนะครับ
คือปัจจุบันเนี่ยเธอก็มีสามีมีลูกนะมีลูกสองคนนะครับสามีทำงานรับจ้างทั่วไป
ก็ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเร่ขายส้มตำอาหารอีสานอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ค่ะ
อยากได้จักรยานไฟฟ้าไว้ใช้ปรากฏว่าสั่งของไปจ่ายเงินแล้วยังไม่ได้ของครับ